ของการทำพิธีเกี่ยวกับชาปนกิจศพก็มีเหมือนกัน การที่เราจะทำพิธีเผาศพอะ อุ๊ย

แต่ถ้าหากว่าเมนที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจะจู่ๆเอาศพไปเผาเลยไม่ได้
ต้องมีการฉลองเมนด้วยคุณผู้ชมเขาทำกันแบบไหนไปดูค่ะ
ไปที่วัดเขาโต๊ะตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ชาวบ้านพากันมาที่นี่เพราะจะมาทำพิธีกรรมที่ชื่อว่าเผาตาเจ๊กยายกล้วย
เป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นเพื่อฉลองเมนใหม่
ตามความเชื่อของชาวบ้านที่มีมานานกว่าร้อยปีนะคะ
แล้วดูบรรยากาศในงานเหมือนกับงานศพงานชาปนกิจศพนี่เลยค่ะ
คือมีการจัดโต๊ะต้อนรับแขก
ชาวบ้านที่มาร่วมงานเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะเขาก็นำพวงหลีดมา
แล้วก็สวมใส่เสื้อสีดำนะคะมีดอกไม้จันทร์อะไรต่าง

และที่สำคัญนะต้องมีศพและมีโรงศพที่บรรจุศพในโรงด้วย
แล้วถามว่าคุณจะไปเอาศพใครมา

ใจเย็นเพราะศพที่อยู่ในโลงเนี่ยก็คือต้นกล้วยค่ะ

คุณดูดีต้นกล้วยที่เขาห่อผ้าแล้วก็มัดทำเหมือนกับเป็นคนนะคะ

ไปถามนายวิชิตคิดดีจริงค่ะ
ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้เก่าผู้แก่ที่อยู่ในพิธี

เล่าให้ทีมงานฟังบอกว่าเมื่อสร้างหรือว่าทำเมนขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย
จะต้องประกอบพิธีฉลองเมน

เชื่อกันว่าอาจจะมีอันเป็นไป
หรืออาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเจ้าอาวาส
เชื่อกันว่าผีหรือวิญญาณต่างอาจจะตามมาเอาชีวิต
เปิดธรณีกันแสงคือบรรยากาศเป็นงานศพเลยค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านในสมัยก่อนเขาก็เลยคิดในการเอาต้นกล้วยเนี่ย
มาทำเป็นเหมือนหุ่นคนแล้วก็ใส่เข้าไปในโลง
จากนั้นก็ทำพิธีสวดแล้วก็นำโลงเข้าเตาเผา

ถูกแล้วเหตุผลที่ใช้ต้นกล้วยเนี่ย
เพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยนะในกล้วยมันมีน้ำ
เขาก็เปรียบเสมือนว่าเหมือนเป็นเลือดของคนนั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อหนึ่ง

ในการทำพิธีแบบที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ
ยังไงก็ตามก็เป็นความสบายใจแหละ
ทำอะไรแล้วเราสบายอกสบายใจ
ปลอดโปร่งโล่งใจเวลาทำอะไรมันก็ดีนะคะ

ถ้ามองก็คือเหมือนเป็นการทดลองเตาเผาไง

ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีนำมาฝากกันนะคะ